ตำรวจหูตาเป็นสับปะรดแล้วก็ช่างสังเกตเหลือเกิน
เขาไปเห็นรถคันหนึ่งอยู่เข้าไปในซอยเปลี่ยว
มันเข้าไปทำไมในซอยเปรียวมันไม่ควรจะมีอะไร
ตำรวจก็เลยสะกดรอยตามตามไปดูตามไปดู
สุดท้ายไปเจออะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
นะทางด้านของตำรวจเนี่ยไปเจอสุดท้ายอ๋อ
ที่เข้าไปเพราะอะไรไหมยาบ้า นั่นไง
มียาบ้าอยู่ในรถประมาณหมื่นกว่าเม็ด โอ้โหเยอะ
ปืนด้วยอันนี้นั่งจ๋ออยู่แบบนี้นั่งจ๋อยเลยนะฮะ
นายสิทธิศักดิ์รักษาวงอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอุดรก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้เลยท่าทางมีพิรุษเพราะว่าขับรถเก่ง
แล้วไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซะด้วยขับรถเข้าไปในเส้นทางเปลี่ยวดูมืดมืดนะฮะ
ตำรวจเขาก็เอ๊ะมันยังไงยังไงอยู่ด้วยความเป็นสัญชาติยานนะครับ
ก็เลยเข้าไปดูอันนี้คือบริเวณถนนมิตรภาพขาฝั่งมุ่งหน้าไปอุดร
ปากซอยทางเข้าอู่ใหม่กราชหมู่สิบสองพื้นที่บ้านม่วงคำตำบลโพชัยที่
อำเภอเมืองหนองคายตำรวจสพเมืองหนองคายเขาก็ช่างสังเกต
คุณผู้ชมเอ๊ะรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาขับลับหล่อ
ก็เลยสะกดรอยตามไปจนไปเจอรถเก่งไปจอดอยู่

ไปพบผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ไปสวมกางเกงขาสั้น
แล้วถือถุงอะไรบางอย่างลงมาจากรถ

ถุงนี้ดันเอาไปวางข้างพงหญ้า

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็บอกมันต้องไม่ใช่ของดีแน่

ไอ้ถุงที่ว่านั้นน่ะยาบ้าเต็มไปหมด
เหมือนจะเอาไปส่งสายอะไรส่งให้ลูกค้าอะไรแบบนี้
หลังจากตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนายสิทธิศักดิ์ตกใจครับ
พยายามเดินหนีตำรวจก็อ้าวล็อกตัวไว้แล้วก็ไปเอาถุงที่เขาวางเอาไว้ออกมาดู

แล้วก็นำตัวไปตรวจค้นยาบ้าในรถก็มี
มียาเคด้วยมีปืนด้วย
สุดท้ายโดนจับไปที่โรงพักนะฮะ
เสร็จแล้วมียาบ้าทั้งหมดจากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะหนึ่งหมื่นกับหนึ่งร้อยเม็ดยาเคอีกสักประมาณสิบสี่กรัมปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกสิบห้านัดแล้วก็รถที่เขา

นี่แหละนะครับทีนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานะครับมียาบ้าไว้ในครอบ
ครองเพื่อจำหน่ายเขาเอาไปส่งให้กับลูกค้าแหละนะ
แล้วก็มีการครอบครองปืนโดยที่ผิดกฎหมายนะครับ
สุดท้ายก็โอ้โหโดนหลายข้อหาเลย
เขาสารภาพเขาซื้อยาบ้ามาจากเพื่อน
แล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับวัยรุ่นในพื้นที่

เดี๋ยวจะมาวางตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนมาเอาไป

ส่วนปืนเนี่ยเพื่อนเอามาฝากไว้